ซึ่งเป็นทีมที่เป็นม้ามืดนะครับได้รองแชมป์ในปีที่แล้ว
ติดตามความพร้อมของทีมนี้กันหน่อยครับ
ทำให้สโมสรของคนกรุงเทพ แบงคอก บี ที เอส เอฟ ซี
กลับมาทบทวนและเร่งปรับทีมขนาดใหญ่
เพื่อเป้าหมายไล่ล่าแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลนี้

ตั้งแต่สมัยก่อตั้งสโมสร
ทุกเย็นโค้ชเอกจะวางโปรแกรมฝึกซ้อม
ทั้งการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
เทคนิคให้กับนักเตะมากขึ้นเรื่อย
ด้วยความหวังว่าปีนี้พวกเขาจะล้มทีมสุดแข็งแกร่ง

อีกทั้งการสนับสนุนจากสปอนเซอร์หลัก

ทำให้ความหวังของทีมถูกจุดประกายขึ้น
เรามีผู้เล่นใหม่ เพิ่มเข้ามาประมาณแปดคนนะ
รวมรวมจากปีที่ ปีที่แล้วที่เรามีอยู่แล้วประมาณ เจ็ดแปด คน

เด็กใหม่ผมก็ดึงเข้ามารวมประมาณยี่สิบคน
จริงถ้าเล่นกันดีๆสามารถเข้ากันได้เลย
ผมว่ามันต้องเป็นปีนะครับกว่าจะรู้ใจกัน

งบประมาณที่เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาทำให้
อย่างอุฤทธิ์รสนาพร ณทีทุสิริ และปัญญาบัวคำ
ผสานกับแข้งอย่างวรุษหวังสมแอล

แข้งชาวบราซิลที่เคยระเบิดประตูกับทอสอาแบก

จึงทำให้ขุมกำลังของทีมน่าจับตามองมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว
ผู้บริหารก็คาดหวังที่จะลุ้นแชมป์ครับ

เพราะว่าการเสริมตัวผู้เล่นอะไรก็ค่อนข้างที่จะดีครับ

แต่ก็อยู่ที่ความสม่ำเสมอของทีมเราด้วยครับ
ว่าจะยืนระยะได้ดีแค่ไหนแล้วก็ฟอร์มการเล่น
จะสม่ำเสมอมากน้อยแค่ไหนครับ I training one hundred percent. Coach speak anything one hundred percent because uh, sponsor B T S have big sponsor, uh, big manager and talk anything about champion. Uh, I think Chonburi is better, very better, very good team in Thailand. Mas I think training very hard.
กองเชียร์คือแรงสนับสนุนที่เป็นยิ่งกว่าพลัง
และในปีนี้การสร้างฐานแฟนคลับในย่านมีนบุรี

พยายามสร้างทีมให้เป็นที่รู้จักให้ได้

ฉะนั้นเนี่ยไม่เฉพาะในพื้นที่ที่อยู่บริเวณรอบๆสนามเหย้าเท่านั้นนะครับ

วันนี้เราจะเห็นว่าแฟนคลับของเราเนี่ยนะครับ

มาจากทางฝั่งธนก็มีนะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ
ก็อยากจะได้เชิญชวนว่าปีนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับว่า Bangkok บี ที เอส
นั้นมีความพร้อมมากกว่าปีที่แล้วนะครับ ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้ปีนี้

ปัจจัยทุกรูปแบบจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จของทีมในปี สองพันสิบหก นี้